โควิดไงสองสามปีผมไม่ได้เที่ยวเลย

นี้ถือโอกาสปล่อยตัวปล่อยใจค่ะ
เที่ยวญี่ปุ่นตะลุยหิมะเพลินไปเลยนี่
เล่นกับปิกาจู้ไปเลยนะคะ ไปด้วยหรือเปล่า?

ดิฉันถามแล้วค่ะแต่หนุ่มพีชบอกว่า
คือเจอคนไทยเยอะมากนะคะ
แล้วคือคนไทยหนึ่งในนั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ด้วย
คือแบบว่ามาแบบว่าเท่เลยอะนั่งแท็กซี่เดินลงมาเลยแบบนั้นเลย

ไปฟังการรีวิวเที่ยวประเทศญี่ปุ่นของหนุ่มพีชพัชระกันหน่อยค่ะ
ไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมญี่ปุ่นก็เป็นเมืองเดินอยู่แล้ว

เจอคนเยอะนะได้ไปเที่ยวบ้างก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนเลยมีวันหนึ่งผมก็เรียกแท็กซี่
เนอะก็แบบอยู่กับเพื่อนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
ก็โบกแท็กซี่ในถนนธรรมดานี่แหละ
ซี่ก็จอดปุ๊บเปิดประตูมา
เป็นแจ็คแฟนฉันใส่ชุดใจแอ้นลงมาจากแท็กซี่

ใช่ ซุปตาไง คนรู้จักทั่วโลกนะ ไม่ ไม่แล้วคือพีทเล่าให้ฟัง
แล้วตาแจ๊คเดินลงมายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

ทำไมอะ มากับสาวเขิน

แบบตกใจอะไรเนี่ยเธอใส่เสื้อเหลืองมาอะไรเนี่ย

ดีอยู่ญี่ปุ่นแม่ไม่ทักซะอย่างนั้น

โชคดีอย่างหนึ่งนะคะว่าสาวที่ควงไปก็คือแฟนคนปัจจุบันคนล่าสุดของแจ๊คนะคะ

แอบแซวแอบแซวเออน่ารักค่ะ